สวัสดีครับอีกไม่กี่วันครับก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ
หลายคนยังคงมีความหวังสำหรับลมหนาวที่จะเข้ามา
ดับความร้อนอบอ้าวที่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
หลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่าง
กลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ต้องเจอกันเหมือนกับอยู่ห้องซาวน่าเลยนะครับ
จุดโชคดีหน่อยครับมีฝนโปรยปลายลงมา
แต่ก็ไม่สามารถที่จะดับร้อนได้มากนักนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนภาคเหนืออีสาน

เพราะว่าบางวันก็มีฝนบางวันก็มีความหนาวเย็นมาเยือน

คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปวน
และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือ
ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีบทบาทต่อในบริเวณทางตอนบน
โดยเฉพาะอีสานตอนบนแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยลักษณะของคลื่นกระแสลมก็จะทำให้มีลักษณะของฝนฟ้าขนองก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยความหนาวเย็นที่จะมาเยือน
ถ้าหากเราติดตามข่าวกันหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ในช่วงฤดูหนาวก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยนะครับ
จะมีเรื่องของพายุฝนฟ้ากระนองพายุเห็บตกก็เกิดจากปัจจัยนี้แหละครับ
ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศดีสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยว
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในระยะนี้นะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางครับ
ได้รับอิทธิพลจากกระแสลมที่พัดมาจากที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
สังเกตว่าผ่านทะเลมาจึงหอบเอาความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยนะครับ
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ลักษณะนี้เองจึงทำให้มีลักษณะของความอบอ้าวเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
แน่นอนครับความชื้นเหล่านี้ถ้าหากสามารถที่จะควบแน่นได้
สามารถที่จะกลายเป็นกลุ่มฝนตกลงมาในพื้นที่เหล่านี้ได้นะครับ
ใครที่จะใช้ชีวิตเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องติดตามการพยากรณากาศกันหน่อย
ทีนี้ ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
มีหนึ่งความหวังครับที่หลายคนตั้งตารออยู่ก็คือลมหนาว
คาดการณ์ว่าตั้งแต่วันที่๒๙
จะเริ่มมีการแผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
เข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ก็รอลุ้นกันนะครับว่าลมหนาวในครั้งนี้
จะเป็นลมหนาวที่จะมาทำให้เกิดความหนาวเย็นเหมือนครั้งก่อนนี้หรือไม่
แต่ว่าจากการคาดการณ์นี้ก็ถือว่ามีกำลังพอที่จะทำให้เราได้เจอกับเหตุการณ์เหล่านั้น
ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไป
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับคาดการณ์เจ็ดวัน
จากวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาบนยอดดอยก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สอง องศาครับ
ภาคอีสานนะครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าครับ
โอกาสเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาครับ
ต่ำสุดบนยอดภูอยู่ที่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับจากการตรวจสอบก็พบว่าในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน

อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ไปตอนที่ภาคตะวันออกนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
ลมแรงแล้วก็มีลักษณะของฝนฟ้ากระนองบางจุดบางพื้นที่นะครับ
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาถึง สามสิบห้า องศาครับ

ฝั่งอ่าวไทยในระยะแรกนี้เนี่ยนะครับ
ฝนจะเน้นบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
แต่ว่าช่วงสิ้นเดือนครับจะไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่

หรือว่าจุดที่มีฝนฟ้ากระนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ข้ามไปฝั่งอันดามันกันบ้างนะครับ
ฝั่งอันดามันโอกาสเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
เช่นเดียวกันนะครับในช่วงสิ้นเดือนนี้
บริเวณอันดามันตอนล่างฝนจะตกหนักขึ้นนะครับ
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ระยะนี้ยังอึมครึมครึ้มฟ้าครึ้มฝนพรุ่งนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงวันอังคารหน้า
ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
อาจจะหนักมากเบาบ้างบางพื้นที่
ก็ดูแลรักษาสุขภาพรวมไปถึงตรวจสอบการพยากรณากาศด้วยนะครับ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ